เอายังไงคะเห็นบอกวันนี้เบาะแสอะไรใหม่เต็มไปหมดเลยเหรอพี่อุ๋ย
นี่ไงน้องมิ้นเขาบอกรอยเท้าเสียแป้ง
ก็ไม่ได้เจอตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอ?
รอยเท้าเสียแป้งนี่เบาะแส

เฮลิคอปเตอร์ที่ขึ้นบินบนเทือกเขาบรรทัศน์เมื่อวานนี้
มาทางฝั่งพัทธลุงแล้วนะ จับได้

แล้วมองชัดว่ามันเป็นตัวคนด้วยนะ
เพราะเขาบอกมันจะดูออกว่าอันไหนสัตว์อันไหนคน

นี่คือฮอฮอจะบินแบบนี้เลย
ถูกต้องในระยะที่สามารถ ส่งคลื่น
อินฟาเรทเนี่ยไปดูได้
กิโลเมตรความสูงนะฮะ
คือตรงนี้คือแถวอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง

ตอนที่ยิงประทะกับเสียแป้งที่เจอตัวเนี่ย

ก็คือที่ฝั่งบ้านตระ

มันไม่ได้แบบโอ้โหจับได้แค่คลื่นความร้อนเมื่อคืนนะน้องมิ้น
มันไปเจอพวกถุงขนม
โอ้เป็นซ่าขนมที่ผ่านการกินมาแล้วด้วย

อ่า แล้วเป็นถุงขนมที่เสียแป้งเขาชอบกินซะด้วย

ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหแห้งจนติดดินถูกทับถมอย่างนั้น

ขวาไม่ใส่รองเท้าเหรออ่า
ข้างหนึ่งใส่รองเท้าข้างหนึ่งไม่ได้ใส่รองเท้า

สิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือรอยเท้าเสียแป้ง

แล้วเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยใส่รองเท้าอยู่แล้ว

ลำบากลำบลถึงขนาดถึงขนาด

โอ้โหหนีหัวซุกหัวสุนมาหรือเปล่า

ถ้านับจากวันที่หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราช

เสียแป้งนาโนตอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์แปด

ร่องรอยหลักฐานที่คาดว่าจะเป็นของเสียแป้ง

ช่วงบ่ายวันนี้คุณแซคนัทวิน
ขึ้นไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะฮะ

บริเวณจุดที่เจอซองขนม

ที่ถูกทิ้งเอาไว้เมื่อคืนนี้
ใกล้ใกล้กับน้ำตกท่าช้าง

แล้วก็เจอรอยเท้าด้วยนะฮะอย่างที่บอกนะฮะวันนี้

ไปเจอรอยเท้าคาดว่าเป็นของเสียแป้ง

เส้นทางก็ยังคงเป็นเส้นทางน้ำตกท่าช้าง

ถามว่าจุดตรงนี้นักท่องเที่ยวขึ้นมาได้ไหม

เดินถึงชาวบ้านก็เดินถึง

เสียแป้งจริงหรือไม่ก็ชาวบ้านที่แอบขึ้นมา

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบกระจายกำลังกันนะฮะ
เพื่อจะตรวจสอบเส้นทางตามรอยเท้าก่อน
เป็นรอยเท้าที่ซ้ายที่เป็นรอยเท้าใหม่

เพราะว่าที่ขึ้นมา

รอยเท้าที่เจอขนาดเท่ากันนะครับใส่รองเท้าหนึ่งข้างไม่ใส่รองเท้าหนึ่งข้างพื้นที่น้ำตกท่าช้างนะฮะชาวบ้านห้ามขึ้นอยู่แล้วในตอนนี้นะครับ
และเป็นรอยเท้าลักษณะเดินลงมาจากเขานะ

ตระเวนบริเวณบนน้ำตกท่าช้างนะครับพบว่าบริเวณทรายด้านล่างคุณผู้ชมครับมีรอยเท้าซึ่งเป็นรอยเท้าแบบคนที่ไม่ใส่รองเท้าเนี่ยคุณผู้ชมครับอันนี้คือแบบไม่ใส่รองเท้านะครับคือเดินตีนเปล่าหนึ่งข้างครับคุณผู้ชมครับส่วนขยับไปเนี่ยจะเห็นว่าเป็นรอยที่มีใส่รองเท้าหนึ่งข้างนะครับ

ใส่รองเท้าหนึ่งข้างแล้วก็อีกหนึ่งข้าง
ก็คือรอยนี้ไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ

ตอนนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็กำลังมีการลาดตระเวนเพิ่มเติม
เพื่อที่จะดูรอยเท้าบริเวณ
ด้านบนของน้ำตกท่าช้างนะครับ

จนถึงจุดที่พบรอยเท้า

ห่างเพียงแค่ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อย

มีการพบซองขนมทั้งหมดสี่ซองด้วยครับ

แล้วก็น้ำตกนะครับของบริเวณน้ำตกท่าช้าง

เท้าที่เดินลงมาเนี่ยแล้วก็มาอยู่ใกล้บริเวณลำทานอันนี้จะเห็นนะฮะว่าเดินเนี่ย
อันนี้หนึ่งรอยเท้าคุณผู้ชมครับและจากนั้นรอยเท้าเนี่ยขยับไปทาง
บริเวณใกล้กันกับลำทานเลยนะครับซึ่งตรงนี้สามารถที่จะมาดื่มน้ำได้
คุณผู้ชมครับ อ่าท่านผู้ชมตั้งข้อสังเกตมาบอก
มันดูเหมือนเท้าข้างขวาทั้งสองข้าง ใช่ก็เมื่อกี้มิ้นดูมิ้นก็รู้สึกว่า
มันทำไมมันเหมือนเท้าข้างเดียวกันเลย อ่าลองลองขอดูที่แซคแบบ
อ่าเขาจิ้มจิ้มให้ดูเมื่อสักครู่นี้หน่อยนะฮะอ่าที่เป็นภาพอ่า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

รองเท้าอยู่ด้านบนหัวรองเท้าอยู่ด้านล่างแต่เมื่อกี้
ก็ต้องเนี่ยฮะตามทุกวิธีนะครับอาวุธครบมือพยายามเข้าไปตรวจสอบนะฮะ

เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจอยู่๑๕นาทีนะครับตอนที่ไปซุ่มอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่๑๕นาทีแล้วเข้าไปในขนำนะฮะ

เช้านี้เนี่ยถ้าดูเนี่ย จะมี
ลักษณะเดินลงมาแต่ถ้าเกิดขึ้นไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ด้านบนเนี่ยจะมีขนำชาวบ้าน อ่า พอขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะฮะ มีขนำเจอขนำนะครับ ทีม

เพื่อความปลอดภัยแต่ขอให้เงียบเลยก็แล้วกัน

ภูทรภาคเก้านะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เจ้าหน้าที่
พบว่ามีคล้ายๆกับบ้าน
แล้วก็ขนำแล้วก็มีรอยเท้าเนี่ยเดินขึ้น
ไปนะครับเจ้าหน้าที่ให้เราเงียบให้
ที่สุดคุณผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้ตั้งประจำ
การอยู่ที่บริเวณด้านบนนะครับไม่ให้
นักข่าวขึ้นไปนะครับแล้วก็เฝ้าระวังอยู่

ว่าขนำตรงนี้จะมีใครอยู่หรือเปล่านะ
ก็ต้องเนี่ยฮะตามยุทธวิธี
นะครับอาวุธครบมือพยายามเข้าไปตรวจ
สอบนะฮะ ป้องกันเหตุฉุกเฉินเผื่อเกิดเจอ
ขึ้นมาจริงแล้วมีการปะทงปะทะกันนะครับ สุด
ท้ายพอไปถึงขนำเนี่ยไม่เจอใครนะฮะ เจ้าหน้า
ที่ก็เข้าไปสำรวจอยู่สิบห้านาทีนะครับ ตอนที่

แล้วก็เข้าไปในขนำนะฮะตอนนี้แน่ใจแล้ว
ไม่มีใครอยู่เนี่ยก็ไม่เจอเสียแป้งนาโน
นะฮะไม่เจอใครด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่
เป็นปริศนาอยู่ในขณะนี้ก็คือ รอยเท้าบนผืนทรายตรงนั้น
คือหัวหน้าหน่วยฉลามทองปัตตานีชุด
สยบศึกที่ลงพื้นที่ไปวันนี้ค่ะเป็นชุดที่

เขาบอกว่าถึงแม้วันนี้จะพบรอยเท้าใหม่แต่
เพื่อให้เกิดความชัดเจนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องรอผลการพิสูจน์ทราบ
ด้วยว่ามันใช่รอยเท้าเสียแป้งจริงไหม
รอเข้าพิสูจน์ทราบอีกครั้งหนึ่งของของ
แปดสิบหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับว่าเป็นรอยเท้าของเสียแป้งคือทาง
เราก็รอเข้าพิสูจน์ทราบอีกครั้งหนึ่ง

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
คือผมหัวหน้าชุดของ เอ่อ

ก็ยังยังยังไม่ฟันทงได้
แต่ว่ายืนยันว่าพบรอยเท้าจริงนะครับ
พบรอยเท้าจริงรองเท้ารอยเท้าที่ไม่ใส่
รองเท้านะครับเป็นรถเป็นเป็นเท้า
ล่า นะครับเป็นเป็นเป็น
เป็นรอยเท้ารอยเท้าจริงยืนยัน
นะครับว่าเป็นพบเจอรอยเท้าจริงจริงครับครับ
แล้วก็ผ่านผล
มันมันโดนฝนหรืออะไรไหมครับรอยเท้า คือรอยเท้าอันนี้
คือถ้าถ้าดูจากรอยเท้านี่
คือไม่ต่ำจากอืมคือคือไม่ไม่
แต่ประมาณสักประมาณห้าชั่วโมง
ชั่วโมงที่ผ่านมาครับคือคือจะ
ไม่เจอรอยเท้าที่ โดนฝน
ระล้างให้เป็นรอยเท้านั้น

ส่วนประ
เด็นเรื่องถุงขนมที่พบใกล้กับ
ตกเขาหัวช้างที่อยู่ห่างจากจุดประทะตรง
และก็คือว่าถึงแม้วันนี้จะพบรอยเท้าเสียแป้งจริงไหม

หกร้อยเมตรที่เจอเนี่ยเป็น
องขนมปังอบกรอบรสช็อกโกแลต
สีแดงสามซองสีเขียวหนึ่งซองมี

พบในขนำของในพริกซึ่งเป็นจุด
พักค้างแรมคืนแรกของเสียแป้งหลังจาก
หลบหนีแล้วก็เป็นขนมที่เสียแป้งเนี่ยชอบกิน

ผู้สื่อข่าวของเราก็ออกไปสำรวจที่ตลาด

รังทันทีเลยว่ามีร้านค้ากี่ร้านบ้างที่
ขายขนมยี่ห้อนี้ แซ็กจะกินขนม

ได้ก็ให้น้องได้กินบ้างเถอะ

แล้วเนาะอันนี้แซ็กก็ไปเดินหามาดูนะ
บอกว่าคนที่นี่จะขึ้นไปบริเวณหมู่บ้านส่วนใหญ่
เขาจะมาซื้อของตรงนี้กันก็มีร้านค้า

ทุกร้านเลยไปเจอว่ามีแค่สองร้านเท่า
นั้นที่ขายขนมยี่ห้อนี้อยู่ตรงแยกหัว
ถนนร้านหนึ่งแล้วก็ก่อนถึงน้ำตกโตนเต๊ะแล้วก็น้ำตกโต
ตกอีกร้านหนึ่งค่ะร้านแรกเนี่ยเป็นร้านสะ
วกซื้อนะคะมีขายสามสีเลยซองสี

ๆข้างในมีหอย่อย
ส่วนอีกร้านเป็นร้านชาวบ้านเจ้าของร้านให้
ข้อมูลว่าปกติก็ขายให้กับเด็กนานนานถึงจะ
ขายหมดเพราะว่าตกซองละสองบาทส่วนใหญ่เด็ก
ซื้ออย่างอื่นก่อนพอเงินเหลือถึงค่อย
มาซื้ออันนี้แต่ว่าช่วงที่ผ่านมายังไม่มีใคร
ซื้อยกโหลหรือว่าครั้งลาหลายห่อเลยนะคะ
ก็เลยลองไป แจ๊ค เป็นยัง

สูจน์ดูว่า อย่าบอกว่าแฟกกิน

แต่เป็นการพิสูจน์ที่ปริมาณ
ไม่ได้พิสูจน์ที่รสชาติค่ะพิสูจน์ว่า
การกินขนมทั้งหมดสี่ห่อจะเป็นยังไงมันต้องพิ

เออ พิสูจน์ดูว่าหนึ่งห่อเล็กมีสองชิ้นเริ่ม
ห่อแรกถึงห่อที่สามเริ่มรู้สึกว่าฝืดคอ
แต่บริเวณนี้มันมีแหล่งน้ำใกล้ๆข้อมูลที่ได้

มาเกาะซึ่งคาดว่าคนที่กินคงทิ้งซองได้ไม่
และก็คือว่าถึงแม้วันนี้จะพบรอยเท้าเสียแป้งจริงไหม
ช็อกโกแลตในซองมาเริ่มจับเวลาเขาบอกแค่สาม
นาทีสิบห้าวินาทีมดก็เริ่มมาเกาะซองขนม
แล้วค่ะ อ๋อเพราะว่าเมื่อคืนตอนไป

ถ้าเกิดทิ้งไว้เนี่ยกี่นาทีมดถึงมา
อ่าบอกสามนาทีสิบห้าวิมดก็มา
แล้ว นี่นี่นี่
ตอนนี้เนี่ยมีเศษขนมปัง

เดี๋ยวเราจะลองมาจับเวลากันว่า
กี่นาทีมดเนี่ยจะเริ่ม
มาเกาะที่บริเวณซองขนมนะครับเดี๋ยวขอทด

เลยครับ คุณผู้ชมครับเพียงแค่ประ
มาณสามนาทีสิบห้าวินาที
พวกมดเนี่ยเริ่มที่จะได้กลิ่นพวกขนม
ปังช็อกโกแลตตอนนี้เริ่มมาเกาะที่บริเวณขนม

ดำคุณผู้ชมครับเริ่มมาตอม

ตกเองด้วยจะสังเกตนะครับเพียงแค่สาม

ครับมดเนี่ยมาเกาะที่บริเวณซองขนม

ได้ว่าถ้าหากคนที่กินอยู่แล้วก็เพิ่งผ่านไป
แล้วก็มดเนี่ยยังไม่สามารถที่จะกิน
ริเวณขนมได้ทั้งหมดนะครับคาดว่าคนที่กิน
ก็เพิ่งจะทิ้งบริเวณซองขนมที่พบบริเวณ
ตกท่าช้างได้ไม่นานนี้เองนะครับ
อ่า

เราก็ได้คุยกับนักโภชนาการสองท่านนะฮะ
สมมุติถ้าเป็นเสียแป้งจริงแล้ว

ลูกน้องอะไรเป็นสบงเสบียงไว้เนี่ยมันจะอยู่ได้ไหมนะฮะ
รองศาสตราอาจารย์ทรงศักดิ์ศรีอนุชาตินะครับท่านเป็นที่ปรึกษาอาวุโสสถาบันโภชนาการ
ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์สง่าดามาพงศ์นะฮะ
ท่านเป็นนักวิชาการด้านอาหารแล้วก็ที่ปรึกษาของกรมอนามัยนะครับ
ทั้งสองท่านให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่าส่วนผสมของขนม
ถ้าดูจากยี่ห้อที่เจอซองเนี่ยนะฮะพบว่าขนมหนึ่งซองถ้ากินไปแล้วเนี่ย
จะให้พลังงาน เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยแป้งกับน้ำตาล
ซึ่งไม่สามารถทำให้มนุษย์เนี่ยมีพลังอยู่ได้ทั้งวัน
แล้วก็ไม่สามารถดึงพลังเหล่านั้นมาใช้ในการวิ่งหรือว่าเดินระยะไกลได้
หากจะให้ได้พลังงานที่สามารถนำไปใช้ในกิจกรรมประจำวันได้เนี่ย
ร่างกายคนเราต้องได้พลังงาน สองพัน กิโลแคลอรี่
หากเสียแป้งนาโนตจะมีพละกำลังที่หนีในป่าได้ทุกวัน
ขนมอย่างเดียวอย่างนี้แบบแซ็กกินเนี่ยเอาไม่อยู่หรอก

แต่มันต้องมีอาหารอย่างอื่นด้วยการกินแค่ขนมอย่างเดียวเนี่ยมันแค่หายหิว
ถ้าถ้าพูดถึงเฉพาะเจาะจงซองขนมที่เราเจอ
เขาก็แค่กินเพื่อที่แค่ให้หายหิวเฉย
ย ประทังชีวิตไปได้ประทังชีวิต
ไปได้เท่านั้นเองถ้าสมมุติเขาจะเดินต่อเขาจะหนีต่อ
เขาก็จะหนีไปได้ได้ระดับหนึ่ง
แต่เขาไม่สามารถจะใช้พลังงานวิ่ง
หรือใช้ออกแรงเยอะได้

เพราะว่ามันให้แค่ร้อยแคลอรี่เอง
ไหมเพราะฉะนั้นมันบอกไม่ได้หรอกว่า

หรือเขากินเฉพาะขนมนี้ขนมเดียว

อันนี้มันไม่ได้เก้าสิบแคลอรี่เป็นที่กินขนมธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองอะ
ถ้าจะให้อยู่ได้โดยไม่ได้กินอย่างอื่นเนี่ย มันต้องกินเยอะมาก อ่า